ทาหรณ์ของบ้านไหนที่มีเด็ก
แล้วอาจจะไปใส่อะไรที่ใส่ในขวดอีกขวดนึง
อย่างบ้านหลังนี้เด็กวัยสิบเอ็ดขวบคุณผู้ชม

ยาฆ่าปลวกพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง เฮ้ย ไม่แล้วคือทำไมต้องแบบไปใส่ในขวดอื่น

เคยเห็นข่าวมาแล้วจำได้ไหม
น้ำยาล้างเครื่องเงินเอาไปใส่ขวดชูกำลัง
ใช่เปิดยกดื่มกึ๊กกึ๊กกึ๊กกึ๊กเลย
โอ้โหเรียบร้อยนี่ต้องพาส่งโรงพยาบาลเร็วเลยคุณผู้ชมฮะ
ไปที่อบตสแก่โพรงครับอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
กู้ชีพก็นำเด็กชายอายุสิบเอ็ดขวบ
นะส่งโรงพยาบาลศูนย์บุรีรำเนื่องจากว่าดื่มยาฆ่าปลวก
ใส่น้ำแข็งเข้าไป อ้วกอ้วกอ้วกเลยนี่ฮะ
แล้วก็ปวดท้องตลอดเวลาเหตุเกิดเมื่อวานนี้เอง
ที่บ้านหลังหนึ่งในสแก่โพรงนี่แหละ
ไปถามน้าของเด็กชายน้าเขาเล่าให้ฟังว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยนะ
เห็นหลานถือขวดชาเขียวมาจากตู้เย็น
แล้วก็เอาแก้วใส่น้ำแข็งมาเทเทชาเขียวลงไป

หลานชายสำลักสำลักปุ๊บพูด ไม่ใช่ แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่ชาเขียวแล้ว โอ้โ ฮ
แล้วก็พ่นน้ำลายอาเจียนอย่างต่อเนื่องเลยครับเนี่ยใส่ในตู้เย็นตู้นี้
ถามกันในบ้านเฮ้ยขวดอะไรขวดอะไร
ถึงได้รู้ว่าน้ำในขวดชาเขียวเป็นยาฆ่าปลวก
น้าชายอีกคนของเด็กไปขอแบ่งจากเพื่อนบ้านมา
จะเอามาฆ่าปลวกในบ้านคุณผู้ชม แล้วเอาไปวางไว้ที่แคร่หน้าบ้าน อ่า
ต่อมาคือมันมาเป็นทอดนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
ตอนแรกวางไว้ที่แคร่หน้าบ้าน คุณยายของเด็กเห็นขวดชาเขียว อ่า
ใส่ยาฆ่าปลวกวางอยู่ที่แคร่ก็นึกว่าเป็นชาเขียวเหมือนกัน
นึกว่าใครกินชาเขียวแล้วกินไม่หมด เนื่องจากว่าสีน้ำยาฆ่าปลวกเนี่ย
มันก็สีเดียวกันกับชาเขียวเลย ก็เลย คุณยายเนี่ย เอาไปแช่ตู้เย็นไว้โอ้โฮอะไรจะเหมาะเจาะขนาดนั้น
สุดท้ายเป็นเด็กชายที่โชคร้ายนี่แหละคุณผู้ชมคว้าหมับมาเลยเอามาดื่มซะอืม
แต่ตอนนี้อาการของน้องเขาพ้นขีดอันตรายแล้วครับ แต่ยังต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลฮะ ค่ะ
ถ้าไปใส่ขวดอะไรแบบนี้นะ หาฉลากหรือว่าหากระดาษเขียนแล้วแปะไว้หน่อยว่ามันคืออะไร นะฮะ ค่ะอ้อ
นี่คือไม่อยากจะไอ้นั่นนะนะ

อย่าประมาทไม่ได้เลยเนี่ยครับ